เพราะว่ารถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่กินเลนคุณ
กินเลนไปเลนของรถยนต์เขานะฮะท้ายที่สุดถูกรถยนต์พุ่งชน
คนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสนะครับ
มีคลิปจากกล้องหน้ารถบันทึกภาพให้เห็นกันนะฮะ โอ้โห อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คันนี้ก็วิ่งเลน
โอ้โหเนี่ยฮะคลิปจากวงจรปิด
แต่จริงถนนมันไม่มีเส้นแบ่งเลนไงคุณ

นะฮะต่างฝ่ายต่างมาตรงกลาง

รถเก๋งก็มาตรงกลาง
มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ตรงกลาง

แล้วเห็นไหมฮะคนขี่มอเตอร์ไซค์ถูกชนลอยเลย
แล้วก็กระแทกพื้นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ

ก็คือนายนิสันดีเลิศอายุสามสิบสามปี

เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นในพื้นที่ของชนบุรี
กล้องวงจรปิดก็เห็นแล้วฮะรถยนต์นิสัน

ทะเบียนจังหวัดระยองนะครับ

ก็บริเวณถนนวัดผาสุกมอเตอร์เวย์หมู่๒
ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ส่งโรงพยาบาลชมบุรีทันทีนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ของเขาก็พังยับเยินนะครับ
ทางด้านของคนขับรถยนต์นะฮะก็คือนายพาราดอนศรีบัวอ่อน
อายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวอุดรธานี

บอกว่าตัวเขากำลังขับรถยนต์กลับบ้าน

แต่จู่รถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนเลนมา

แล้วก็ข้ามเลนมาชนรถยนต์ของเขา
เขาบอกว่าจักรยานยนต์กินเลนเข้ามานะฮะ
ส่วนตัวเขาเองขับตามปกตินะครับ
หลบไม่ทันก็เลยชนกันกลางถนนดังกล่าวนะฮะ

ประมาณนี้ มันมาเจอตรงนี้เลยครับ

สิ่งที่โชคดีหน่อยก็คือมีมีกล้อง อ่า
แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่เห็นภาพชัดเจนนะคุณ
ต่างฝ่ายต่างกินเลนหรือเปล่า
เพราะว่ารถยนต์ก็ไม่ได้ขับชิดซ้ายในเลนส์ของตนเอง

มอเตอร์ไซค์ก็ขับตรงกลางเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ตำรวจจะได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะฮะ
ถนนมันไม่มีเส้นแบ่งจริงคุณ บางคนที่ไม่คุ้นชินเส้นทางก็ไม่รู้เลย